ข้ออ้างของเขาหลายอย่างแล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย
เจ้าหน้าที่ต้องเอาจริงเอาจังค่ะมาดูเจ้าหน้าที่ที่เขาเอาจริงเอาจัง
กันหน่อยค่ะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินี่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เยอะค่ะแล้วเขาก็

ใช่แล้วเขาจะมีคัมภีร์เหมือนกับสูตรการหลอกคน
เป็นข้อความเขียนแปะเอาไว้เลยนะคะ

พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์รอง
บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้มนุยการศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
ผู้กำกับการตำรวจสืบสวนสอบสวนภูทรภาคสอง
จับกลุ่มแก๊งคอร์เซนเตอร์รายใหญ่
คนไทย ยี่สิบห้า คน
แล้วก็ช่วยเหลือเหยื่อคนไทยห้าคน
อยู่ระหว่างคัดแยกอีก ยี่สิบแปด คน
รวมแล้วหกสิบเอ็ดคนค่ะ
ใจกลางเมืองศรีฮนุวิวนะคะ
เพราะสืบรู้มาว่าแก๊งนี้เป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์
ที่ชอบโทรศัพท์ไปหลอกลวงคนแล้วอ้างว่าเป็นตำรวจ
หลอกว่าเป็นตำรวจสถานีภูทรเมืองเชียงใหม่
เชื่อว่าหลายคนเคยเจอค่ะ
เคยเจอลักษณะแบบนี้
คือรองพบตรบอกว่า ยี่สิบ มีนาคม
บ่ายสองโมงได้รับการประสานจากรองผู้บัญชาการ

ว่ามีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรจังหวัดพระศรีฮนุ
ส่วนที่กำลังกับตำรวจไทยนะคะ
นำกำลังไปตรวจค้นเป็นออฟฟิศ
เขาทำเป็นออฟฟิศแบบนี้เลย
เดี๋ยวไปดูจุดแรกเป็นลักษณะโรงงานร้างไม่มีเลขที่นะคะ
พระศรีฮนุนี่แหละ จุดนี้จะมีแผนประทุศกรรมในการหลอกลวง
โดยการโทรศัพท์ไปหาเหยื่อครับแล้วก็อ้างว่ามีพัสดุนะ
จากบริษัทขนส่ง ดี เอช แอล นะหรือ เฟดเอ็กซ์ นะ ครับ
ถูกด่านของกรมศุลกากรเอาอายัดไว้มีสิ่งผิดกฎหมายอะไรแบบเนี้ย อ่า
จุดเนี้ยเขาจะอ้างลักษณะแบบนี้ ถามว่ามีหลักฐานอะไรที่เจอบ้าง ตามสูตร
มือถือวิทยุสื่อสารคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเยอะมากนะคะ ครับ
มีเอกสารหมายจับเอกสารหมายเรียกของทางสำนักคดีการเงินการธนาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษ
เอกสารที่ว่านี้มันคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมมันคือเอกสารปลอมอ่า
เอาไว้หลอก เนี่ยค่ะอุปกรณ์พร้อมมาก มีสคริปต์ด้วยอย่างที่บอกอะ อ๋อ
เขามีคัมภีร์การหลอกคนอะเป็นบทเขียนบทเอาไว้ให้เลย เหรอ
เตรียมบทพูดเอาไว้ให้หมดเลยนะคะ ดูสิคะถ้าลูกค้าพูดว่า ไหน
ตอนเข้าแอปธนาคารจะมีข้อความว่าระวังมิจฉาชีพหลอกโอนเงิน เออนี่เขาเตือนอยู่นะ
แก๊งคอร์เซนเตอร์จะตอบว่ายังไงต้องตอบไปว่า
วันนั้นเกิดจากทางกรมตำรวจของเราได้มีการประสานไปยังธนาคาร
เพื่อความปลอดภัยเพื่อเตือนประชาชน อ๋อเหรอครับ ให้ตอบแบบนี้
โอเคผมจะได้เชื่อ กรมตำรวจมันต้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนาะ
จริงแล้วอะ มีถ้าลูกค้าถามแบบนี้ มีบทพูดบทสนทนาไว้ให้เลย
ก็จะต้องตอบแบบนี้ดูสิคะอันนี้คือจุดแรกนะคะแล้วมีประโยคอื่น
ในเมืองพระศรีฮนุนี่แหละเขาเปิดเป็นเหมือนกับบ่อนคาซิโนบังหน้า
แต่ลักลอบเป้าหมายค่าคอมคือห้าล้านเขาเขียนเป้าหมายเอาไว้เลย
แรงบันดาลใจในการทำงาน จดแปะผนังเอาไว้เลยขอดูหน่อยได้ไหม
แก๊งนี้จะอยู่บนชั้นห้าดูเผินเหมือนเป็นแบบเปิดบ่อนคาซิโนอะไรแบบนี้นะ
ค่าคอมเป้าหมาย ใช่ค่ะห้าล้านต่อเดือนค่ะ เหมือนกับ ห้าล้านต่อเดือน
เป็นกำลังใจในการทำงานหลอกคนอื่นนี่นะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
มีผู้เสียหายแจ้งความเอาไว้ว่าโดนแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นี่เยอะมากนะคะ
มีหลายข้อความนะคุณผู้ชมค่อยดูไปเรื่อยด้วยเวลาอันจำกัด
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าปัญหาที่คนเจอแล้วก็มีการแจ้งความดำเนินคดีอันดับหนึ่ง
คือเรื่องของคดีหลอกลวงด้านการเงิน สามพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เรื่อง
อันดับสองก็คือหลอกจำหน่ายสินค้าออนไลน์ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เรื่อง
คุณผู้ชมแจ้งเบาะแสไปได้นะคะถ้าหากว่าโดนหลอกในลักษณะแบบนี้นะคะ
อันนี้คืออะไรนะคะพี่อุ๋ย เหมือนกับเอาไว้คอยปลุกใจกัน
ปลุกใจใช่ไหม ขอยอดเดือนนี้สองล้านด้วยเถอะสาธุสาธุ ยังกับไลฟ์โค้ช
นี่เมื่อสักครู่นี้อันก่อนหน้านี้เนี่ย ที่มีปากกาสีแดงนี่
เราไม่กินบริษัทอื่นก็กินอยู่ดี โอ้โหเนี่ย เหรอคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวแจ้งสายด่วนนิดนึงนะถ้าคุณผู้ชมมีเบาะแสอะไรหรือว่าโดนหลอกแบบนี้นะคะ
โทรศัพท์ไปได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สามพัน หรือสายด่วน หนึ่ง สี่
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวนี้แจ้งความออนไลน์ได้เลยนะคะ
อย่าไปเชื่อนะอย่าไปเชื่อกลุ่มพวกนี้นะครับ
ร้องเพลงอย่าโอนไหมคะ ยังหาเครื่องเปิดซีดีไม่ได้เลยเนี่ย